เหลือเวลาอีกเพียง สองถึงสาม วันเท่านั้นนะครับ
ก็จะถึงวันสิ้นสุดแห่งเทศกาลถือศีลอดของผู้ที่นับถือศาสนาอิสลาม
ซึ่งก็ถือว่าเป็นช่วงที่ต้องเฝ้าระวัง
เพราะว่าคนร้ายมักจะออกมาก่อเหตุในจังหวัดชายแดนภาคใต้ในช่วงนี้นะครับ
แล้วก็ล่าสุดก็ได้เกิดเหตุคนร้าย
ยิงชาวบ้านเสียชีวิตที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส
ขณะที่ตำรวจก็ได้เข้าตรวจสอบคนร้ายจุดชนวนระเบิด
ทำให้ตำรวจบาดเจ็บไปสองนาย
ขณะที่โฆษกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า
ก็ได้ประนามการก่อเหตุสร้างสถานการณ์ในช่วงการถือศีลอด
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ
อโหสิกรรมให้เขา ไม่จองเวรจองกรรมกับเขา
ไม่เอาเรื่องกับเขาเขาทำอะไรเอาไว้
ก็เขาก็จะได้รับผลกรรมอย่างนั้นนะคะ
รัชนูรักบุตรยอมอโหสิกรรมให้แก่คนร้ายที่ปลิดชีพสามี
คือจ่าสิบตำรวจอนุรักษ์รักบุตร
ตำรวจจราจรสถานีตำรวจภูทรเมืองปัตตานี
ซึ่งเสียชีวิตจากเหตุลอบวางระเบิดหน้ามัศยิตกลางปัตตานีเมื่อคืนที่ผ่านมา
ขณะนี้นางรัชนูตั้งคันแปดเดือนต้องทำใจให้เข้มแข็ง
แม้ชีวิตจากนี้จะลำบากมากเพราะขาดเสาหลักของครอบครัว
แต่จะเดินหน้าดูแลลูกสามคนรวมทั้งคนที่อยู่ในคัน
เป็นอีกหนึ่งความสูญเสียครั้งสำคัญที่เกิดขึ้นจากผู้ก่อความไม่สงบ
ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ขณะที่พันเอกปราโมทพรมอินโคศก
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า
ประนามเหตุคนร้ายรอบวางระเบิดรางรถไฟในอำเภอรือสอจังหวัดนราธิวาส
สร้างความเดือดร้อนกับประชาชนที่นับถือศาสนาอิสลาม
เพราะช่วงนี้ต้องอาศัยรถไฟเดินทางกลับไปเยี่ยมบ้าน
เพื่อเตรียมฉลองเทศกาลวันฮารีรายอที่ใกล้จะมาถึง
ด้านนายชวนะชุมนุมพันธ์นายสถานีรถไฟยาลา
ได้เตรียมรถบัตรหกคันให้ประชาชนที่จะเดินทางต่อ
ไปส่งตามสถานีรามัน รือสอตันยงมัด มะรือโบ เจาะไอร้อง
สุงัยปาดีและสุไงโกลก
ขณะที่ประชาชนบางส่วนหันไปใช้บริการรถตู้ประจำทาง

อีกทั้งยังพบปัญหาสัมภาระที่ใช้บริการ
มากับขบวนรถด่วนพิเศษกรุงเทพสุไงโกลก
เป็นสัมภาระที่ต้องส่งไปยังปลายทาง

จึงมีของสะสมตกค้างที่สถานีรถไฟยาลาจำนวนมาก
โดยตำรวจรถไฟและรอปภต้องเฝ้าดูแลไว้ก่อน

ตรวจสถานที่เกิดเหตุคนร้ายรอบวางระเบิดรางรถไฟ

ทำให้รางรถไฟฉีกขาดประมาณ ยี่สิบ เมตร
โดยมีพลโทชินวัฒน์แม้นเดชรองแม่ทัพภาคที่สี่

สรุปการซ่อมแซมรางรถไฟต้องใช้เวลาประมาณ เจ็ด วัน

เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับเจ้าหน้าที่แขวงบำรุงทาง

และเหตุล่าสุดที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส
คนร้ายสี่คนขี่รถจักรยานยนต์สองคัน

เมื่อสบโอกาสใช้ปืนยิงนางชวีแก้วมัง
เจ้าของร้านถ่ายเอกสารเสียชีวิต

เจ้าของร้านของชำติดกันบาดเจ็บ
จากนั้นอุ้มระเบิดไปใส่ไว้ในถังน้ำแข็งหน้าร้าน

ตำรวจภูทรตากใบเข้าไปช่วยเหลือ

จนทำให้ตำรวจสองนายบาดเจ็บ
ร้านค้าทั้งสี่ห้องถูกแรงระเบิดเสียหาย
และมีเศษซากชิ้นส่วนของระเบิดแสวงเครื่องตกกระจาย
เจ้าหน้าที่เชื่อว่าเป็นการสร้างสถานการณ์ของกลุ่มผู้ไม่หวังดี
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน